ถ้ามีใครสักคนหรือว่าสักกลุ่มเนี่ยมาเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์อย่างนี้
ขอให้ไปดีไปดีนะ ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่น ค่ะนะคะ
นี่เหมือนกันชาวชายภูมิสุดจะทนแล้วนะคะ
ด่ายับงานรถแต่งเบิ้ลเครื่องดังแสบแก้วหู
ขนาดไหนคุณผู้ชมลองฟังดูว่าแสบแก้วหูจริงหรือเปล่า

พฤติกรรมแบบนี้ชาวบ้านบางคนถามสงสัยอยากโดนช้อนแกง
คือก็มีกลุ่มพี่แหละครับที่ฟังแล้วเพราะ
คนอื่นเขาฟังแล้วไม่เพราะครับส่วนใหญ่ไม่เพราะครับ
แล้วรู้ไหมคะว่าเวลาเบิ้ลเครื่องที่แบบมาแข่งรถกัน
กี่โมงกี่ยาม ห้าทุ่มเที่ยงคืน นี่แหละ เออกี่โมงอะ โอ้โหแล้ว

เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้
เดี๋ยวบอกก่อนนะฮะไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นจัดกันเองนะ
เขามีการจัดงานเป็นกิจจัดลักษณะเลย
ขออนุญาตแล้วเหรอ ขออนุญาตแล้วด้วย ชื่องานสองล้อหลักเมืองคลาสสิก
จัดขึ้นบริเวณสนามกีฬาฟุตบอลอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
เสาร์ที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา

ชื่องานเนี่ยลองฟังนะงานสองล้อหลักเมืองคลาสสิก
เหมือนกับว่าจะมาโชว์รถอะไรแบบนี้ไหม
คงไม่ได้ ให้มาแข่งรถอะไรที่ มัน เป็นแบบ เออ ค่ะ อ๋อ ไม่ ได้แข่งแต่โชว์รถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันให้เข้าใจนะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับ ถ้าจะจัดโชว์

เขามีอะไรกันคืนนี้เป็นอะไรคืนอะไรเนี่ยขอร้องเรียนหน่อยค่ะเส้นทางเลี่ยงเมืองนอนไม่ได้เลยนี่เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งคืนเมืองภูเขียวเลย โอ้ยนี่เพจดังๆเขาระดมกันโพสเลยเนี่ย คือครับอันนี้ คือไม่ใช่ไม่ใช่ Facebook คนทั่วไปนะอันนี้คือเพจข่าวนะเพจข่าวในพื้นที่นะ เฮ้ยแล้วฝ่ายปกครองกับตำรวจเขาไม่ได้ยินเหรอหรือยังไง โอ้โหต้องได้ยินแล้วล่ะต้องรู้เรื่องบ้างแล้วล่ะ
ที่ชาวบ้านขอจัดงานบวชงานแต่งขอยากขอเย็น เออนี่แหละก็เลยอยากให้เรื่องนี้คนที่รับผิดชอบเนี่ยออกมารับผิดชอบหรือแม้แต่คนอนุญาตให้จัดงานขึ้นมาก็รับผิดชอบด้วย ค่ะ ก็ยินดี ก็ยินดีมา เอุ้ย อุ้ย เอ้า หรือไม่ถ้าคนอนุญาตจัดงานนะ อยากจะชี้แจง ยินดี เลย อ่ามา เลยมา เลย นี่วันนี้ ชี้แจงมาเลยครับ เดี๋ยวออกให้ทุกช่วงเลยนี่ นะฮะ ลย เปิดพื้นที่ ให้เลย นะคะ นะคะ ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านนะคะที่บ้านเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับ
วัยรุ่นทั้งชายหญิงรวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณเลยอะ

ล้ายกับว่าเป็นสัญลักษณ์การปล่อยตัวรถจักรยานยนต์

ครับถามว่ามีอะไรเป็นหลักฐานแล้วก็นี่ไงหลักฐาน

ตกอยู่บนถนนเพราะฉะนั้นอยากวอนเลยนะคะ

ปีนี้จัดแบบนี้แล้วปีหน้าจะมีแบบนี้อีกไหม
นะคะโอ้ยตายแล้ว งานสองล้อหลักเมืองคลาสสิก โอ้น่าเห็นใจเลย
อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
ครับ ย้ำอีกทีนะ
ถ้าคนที่อนุญาตให้จัดงานอยากชี้แจงวันนี้เลยนะ